เลงคีย์บอร์ดมันไม่หมดไปจากสังคมจริงยิ่งเป็นยุคโซเชียล
แม่ค้าวัยใสค่ะน้องอายุสิบสี่ปีชื่อน้องเนย
น้องอยากช่วยพ่อแม่หารายได้ด้วยการไลฟ์ขายสบู่ผ่านเฟซบุ๊

น้องโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาลามปามถึงพ่อแม่จนน้องร้องไห้กลางไลฟ์เลยค่ะ
อันนี้เป็นสบู่มิมินะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ จะช่วยช่วยเรื่อง
ผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดเร็ว และเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ดูขาว
อันนี้จะเป็นสบู่นะก้อนละสิบเก้าบาท
แต่ไม่กี่ก้อนนะ ตอนนี้ขายดีมาก
ดู

คือการที่เด็กวัยสิบสี่เขาช่วยเหลือพ่อแม่ทำมาหากินหารายได้
ไม่ควรต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้นะคะ
โดนด่าโดนบูลลี่เรื่องว่าน้องหน้าตาไม่ดี

คุณผู้ชมเอาเป็นว่าเนี่ยค่ะให้ดูแล้วกันขอไม่อ่านนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคมจริง
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนสะแก้วที่น้องเนยเรียนอยู่
น้องเรียนอยู่ชั้นมสองค่ะไปคุยกับน้องเนย
เนยก็เปิดใจบอกว่าเห็นพ่อกับแม่ขายของมาตั้งแต่น้องยังเป็นเด็ก
ก็เลยรู้สึกว่าอยากฝึกขายของบ้างช่วยพ่อช่วยแม่
ก็เริ่มขายออนไลน์มาสองปีก่อนค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่ถูกบูลลี่เนี่ยคือ สิบแปด กรกฎาคม
น้องบอกน้องเสียใจมากร้องไห้กลางไลฟ์

พอเหตุการณ์นี้จบเนี่ยน้องก็เอาหลักฐาน
ก็คือพวกคำคอมเมนต์ที่เป็นคำบูลลี่
ด่าน้องด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าพ่อด่าแม่เนี่ยไปแจ้งความแล้วนะคะ
เรื่องต้นน้องก็ยังคงไลฟ์ขายของอยู่
น้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยขายสบู่ได้วันละไม่ถึงยี่สิบก้อน
แต่ตอนนี้เนี่ยยอดเพิ่มเป็นร้อยก้อน
แล้วก็มีคนมาติดต่อขอให้ช่วยรีวิวของด้วย
อันนี้เป็นพลังบวกจากโซเชียลที่สะท้อนกลับไปหาน้องนะคะ
นี่เริ่มแต่งหน้าเริ่มสวยแล้ว
จริงน้องสวยนะ ใช่ แคปแล้วทักแชทนะคะ ว่าอะไรอยู่ดีๆเขาก็มาด่า ตอนแรกไม่เคยโดนด่าแรงแบบนี้เลยแต่เขาเขาจะว่าก็ว่า อะไรอะน่ารักอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ว่าเท่าไหร่ค่ะแต่นี้อยู่ดีก็โดนด่า เฉยๆค่ะเขาว่าว่าตัวเองพ่อแม่ขายตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ เนี่ยด่ากันขนาดนี้ค่ะเอาจริงๆนะ
เรื่องของเพศเรื่องเหยียดหยามเรื่องสีผิวทุกอย่างเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นพฤษภาที่ผ่านมานี้เอง

นี่คือน้ำพักน้ำแรงที่น้องเป่าขายของ

อย่าไปสนใจใครอยากพูดอะไรให้เขาพูดไป
เรารู้ตัวเราดีว่าเรามีคุณค่าแบบไหน